จะบอกว่าเมื่อสองสาวสุดแซ่บเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคนคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าไฟมันลุกพลึบพลับ
ระเบิดแทบจะลงไปเลยคุณผู้ชม
ดิฉันกำลังพูดถึงคนนึงเป็นสาวแซ่บเสียงดีจากเวทีนางงาม
อีกคนนึงเป็นนักร้องลูกทุ่งสายแดนสุดเซ็กซี่
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเฉลยดีกว่าว่าคือใคร

คือน้องอิงฟ้ามาเป็นแขกรับเชิญในไลฟ์เปิดตัวสินค้าใหม่ของสาวกระแต

ใช่แล้วคู่นี้ต่างคนต่างเป็นแฟนคลับของกันและกันนะ
สองสาวค่ะนอกจากจะสวยแซ่บเหมือนกันแล้วนะคะ

งานนี้เลยขอโชว์ลูกคอกันหน่อยแล้วกัน
ร้องเพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวย
โอ้โหคุณผู้ชมบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยนะ
ดังมากค่ะกำลังโด่งดัง

เขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมาก
โอมให้หน้ากูงามคือดังพระเม
ให้แขนกูงามดังพระนาร
ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉาย
สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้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

โอ้โห อิงฟ้าถึงกับบอกว่าโอ้มันหนูไม่ไหวแล้ว
พี่กระแตจะเต้นขนาดนี้หนูไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชม
มันแบบว่านวลเนียนกันไปหมดเลยนะ

จะบอกว่าตอนไลฟ์เนี่ยนะคนดูเป็นหมื่นเลยนะ

ยอดนะคนเขาชอบเนาะ
แล้วก็ลีลาการขายของ

วันนี้ฉันได้ดูแวบหนึ่งนิดนึง ดี น่ารัก
ก็คือแบบว่าน้องนักข่าวหลายคนก็ดูเพื่อที่จะทำข่าว

โดนตกเขาเรียกว่าโดนตกไปหมดแล้ว